เพราะว่าเวียดนามมีประชากรมากกว่าไทยเราสองเท่า
ดังนั้นทางด้านกระทรวงพาณิชย์เอง
เขาก็มีการจัดงานเป็นการจับคู่ธุรกิจกันขึ้นค่ะ

ซึ่งก็มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะว่า
จะมีการขยายมูลค่าการค้า
ให้ไปถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ

เป็นหนึ่งในสิบห้าสินค้าของผู้ประกอบการไทย
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
คัดเลือกให้เข้าร่วมเจรจาธุรกิจการค้า
กับผู้ประกอบการธุรกิจของประเทศเวียดนาม
เพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งสองประเทศ
ได้เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจร่วมกัน
สำหรับสีผสมอาหารตราดาว
ถือเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาเปิดตลาดในต่างประเทศ
เพราะมองเห็นโอกาสด้านประชากรของเวียดนามที่
กว่าไทยถึง สอง เท่า เจาะตลาดเบเกอรี่ และร้านค้าส่งวัตถุดิบอาหาร โดยชูจุดเด่นเรื่องมาตรฐานการผลิตในระดับสากล ขณะที่ชาวเวียดนามที่ร่วมเจรจาธุรกิจด้วย
มองว่ามีความเชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าไทยแลนด์
เพราะวัตถุดิบไทยมีคุณภาพและปลอดภัย
Đến đây để tham quan theo cái lời mời.
Thái và cũng quan tâm đến một số cái thực phẩm và.
Gia vị phụ gia thực phẩm đến từ Thái Lan. Theo.
Nguồn gia vị, các cái phụ gia thực phẩm từ trong nước và nhập khẩu từ nước.

สินค้าไทยที่ได้รับความนิยมจากนักธุรกิจเวียดนาม

เช่นผลิตภัณฑ์ดูแลผิว อาหารเสริม
อุปกรณ์เสริมความงามและผลไม้อบแห้ง

จะมีมูลค่าธุรกิจ สิบถึงสิบห้า ล้านบาท
ไม่ใช่แค่ว่าให้คุณหิ้วกระเป๋ามานะ

ไม่ใช่แค่คุณส่งโปรไฟล์มาทางเวียดนาม
และเราเองก็จะส่งโปรไฟล์คนที่สนใจคุณ

คุณจะได้ศึกษาเขาแล้วก็จะได้เตรียมตัวว่า

เราจะเตรียมอะไรมาเพื่อจะคุยกับเขา
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ได้นำคณะผู้แทนไทยจากภาครัฐและเอกชน
เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

จับมือขยายมูลค่าทางการค้า
เพื่อบรรลุเป้าหมาย สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ

เป็นคู่ค้าอันดับที่สองของไทยในอาเซียน
และเป็นคู่ค้าอันดับที่ ห้า ของไทยในโลก
เมธานันสินวัฒนาโชธถ่ายภาพ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน